ไปที่วัดกันต่อเรื่องพระอีกสักเรื่องหนึ่งค่ะ

แต่ว่าชาวบ้านกำลังรอคำตอบจากเจ้าอาวาสรูปนี้นะคะ

หลายปีแล้วฝากไว้ในบัญชีของวัด

เจ้าอาวาสวัดนี้เนี่ยถอนเงินไป สามล้านกว่าบาทคุณผู้ชมคะ ก็คือ

นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขากำลังต้องการคำตอบอยู่นะคะ

ชื่อว่าวัดพระนอนขอนม่วง
อยู่ที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าร้อนอกร้อนใจเลยค่ะ
เงินที่ตั้งใจจะบำรุงพุทธศาสนา
ปรากฏว่าเจ้าอาวาสวัดพระครูสุนทรพัฒนสิทธิ์เนี่ย
เบิกไปสามล้านสองแสน

ผู้นำชุมชนบอกว่าหลายเดือนที่ผ่านมา
กรรมการวัดก็ตรวจสอบแล้วพบความผิดปกติ

ก็เลยไปขอคำชี้แจงจากเจ้าอาวาส

จนกระทั่งเขาพบว่าเจ้าอาวาสหายตัวไปแล้ว

ติดต่อกลับมาแล้วอธิบายบอกว่า

แล้วก็รับปากนะคะบอกเดี๋ยววันนี้จะกลับมาที่วัด
แล้วคืนเงินให้ทั้งหมดเลยที่เบิกไป นะคะ ฮะ
พระลูกวัดรูปหนึ่งบอกว่าก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น
ที่ผ่านมาก็เห็นท่านเจ้าอาวาสปฏิบัติธรรม
พัฒนาวัดมานานกว่าสามสิบปี
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยอมรับว่าส่งผลกับขวัญและกำลังใจ

มีรายงานคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้มาบอกว่าเจ้าคณะอำเภอแม่ริม
และผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ไปที่วัดค่ะ

เจ้าคณะอำเภอเนี่ยแจ้งในที่ประชุมบอกว่า

แล้วไม่สามารถเอาเงินมาคืนวัดได้ด้วย
โดยอ้างว่าเงินที่เอาไปเนี่ยเบิกไปเนี่ย
ไปซื้อที่ดินเพื่อสร้างสำนักสงฆ์แถวทางขึ้นดอยอินถนน

เพราะฉะนั้นเงินก็ไม่มีแล้วไปซื้อที่แล้วนะคะ
เงินที่บอกว่าจะเอามาคืนวันนี้ก็ไม่มีแล้วแต่ก็บอกว่า
เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยเอาที่ดินที่ขายไปเนี่ยเอาไปขายต่อหรือเอาไปจำนองจะได้เอาเงินทั้งหมดมาคืนซึ่งกำหนดการก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้เขาบอกว่าจะเอามาคืนอย่างแน่นอนอาชาวบ้านฟังอย่างนี้ก็บอกว่า
งั้นเดี๋ยวรอดูก่อนว่าถึงกำหนดแล้วเนี่ย
อาวาสเนี่ยจะเอาเงินมาคืนได้จริงหรือเปล่า
ถ้าไม่มาคืนตามนัดอันนี้ก็ต้องเป็นคดี
ชาวบ้านบอกจะแจ้งความดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็จะเรียกร้องให้ปลดเจ้าอาวาสรูปนี้ค่ะ
ท่านพูดแบบผมพลาดเท่านั้นเอง
ผมพลาดไปแล้ว และผมจะนำเอาเงินเนี่ย
เอามาให้ ชดใช้อย่างนี้
แล้วก็ว่าดีนะท่านถ้าหากว่าท่านรู้ว่าท่านพลาด
ก็นำเอาเงินมาเขาเสียแล้วก็พูดแค่นี้แล้วก็
วางโทรศัพท์ไป วันนี้ก็มีการหารือพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเงินไม่ได้แน่ๆแล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่า ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่นัดหมายกันเนี่ยจะได้เงินคืนไหมแล้วก็ว่ากันต่อไปนะคะตอนนี้ก็คือเอ่อจะมีการสั่งพัก เจ้าอาวาสรูปนี้จากตำแหน่งก่อนเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย